เชียงใหม่กันก่อนเลยไปร่วมงานประเพณียี่เป็งนักท่องเที่ยวนะครับ
ไปโอ้โหชมสีสันของโคมไฟโคมผัดโคมผัดเป็นยังไง
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วย ช่วงค่ำของชาวเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวไปชมความสวยงามของโคมไฟหลากหลายสีสันนะครับ
ที่บริเวณขวงประตูท่าแผ่ในประเพณีเดือนยี่เป็ง
หรือว่าลอยกระทงของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
กันอย่างคึกคักทีเดียวครับนอกจากโคมไฟโคมล้านนาหลากสีแล้ว
ยังมีโคมผัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
ผัดคืออะไรคือมันเป็นโคมที่จุดไฟแล้ว
จะหมุนภาพเงาไปรอบๆรอบๆรอบๆอะฮะ นะฮะอ่าอันนี้อยู่ที่เทศบาลนครเชียงใหม่สร้างขึ้นนะครับ ด้วยความสูง เจ็ด เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร อ๋อเนี่ยฮะ
ทำไมต้องเลขนี้ เพราะว่าเป็นการเฉลิมฉลองเมืองเชียงใหม่อายุครบ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ปีด้วย ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีการประกวดกระทงใบตองนะครับที่ตั้งไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมได้ถ่ายรูป
ปีนี้ของงดฮะของงดขบวนแห่แต่
แต่หน่วยงานก็ยังตกแต่งรถอย่างสวยงามและเอาไปจอดไว้ประจำจุด
ให้นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปเจ็ดจุดอาทิ ขออภัย
ขวงประตูท่าแพรประตูเชียงใหม่ประตูช้างเผือก
ประตูสวนดอกเป็นต้นไปกันได้นะครับ
นักท่องเที่ยวเนี่ยก่อนที่จะเข้าพื้นที่จัดงานนะครับ
จะมีการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ
แล้วก็มีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ต่างๆนะครับ

จะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
ขยับลงมาที่จังหวัดตากไม่ไปไม่ได้เลยสำหรับลอยกระทง
เริ่มประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีบ หนึ่งพัน ดวง
คือนี่เป็นประเพณีประจำปีนี้นะครับ
มีแล้วอย่างเป็นทางการตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมา
โดยจัดงานที่กลางแม่น้ำปิงเชิงสะพานสมโพธิ
กรุงรัตนโกศิลป์สองร้อยปีอำเภอเมืองจังหวัดตาก
ในปีนี้ไม่มีการแข่งขันลอยกระทงสายเหมือนทุกปี
แต่ยังคงนำกระทงกะลาเนี่ยมาลอย หนึ่งพัน ใบให้ชม
โดยจะลอยวันละหนึ่งสายนะครับมีลอยสองคืน
คือเมื่อคืนแล้วคืนนี้ห้ามพลาดห้ามพลาดเลยนะครับ
มีการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมเมาติมีเดีย
อย่างตระการตาด้วยนี่ฮะสวยจริงกระทงสายจังหวัดตาก